เตือนกันเรื่องอุบัติเหตุกันก่อนนะคุณโรสลินนะ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่จังหวัดเชียงใหม่

เพราะดีนะฮะที่รอดตายอุดหวิดนะครับ
ประธานเจ็ดร้อยปีตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
ผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี

ร่างของเขากระเด็นตกลงไปในคลองนะฮะ
แต่เคราะห์ดีตอนที่ตกลงไปในคลองนะคุณ

แต่ศีรษะมันพ้นจากน้ำ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวขึ้นมา
ช่วยกันปฐมพยาบาลในเบื้องต้น
ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ
ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร
ก็พบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ
ก็ล้มคว่ำอยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน
แล้วก็มีรถเก๋งป้ายแดงจอดอยู่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
ในสภาพด้านหน้าของรถเก๋งมีรอยเฉียวชน
จากการสอบถามคนขับรถเก่งนะครับ

เล่าให้ฟังว่าตัวเขาก็ขับรถเก่งของเขาเนี่ย

เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งค่อนข้างจะมืด
รถได้พุ่งชนกับรถจักรยานยนต์
ที่ล้มขวางถนนอยู่ก่อนแล้ว
คือเห็นจักรยานยนต์ล้มอยู่ก่อนแล้ว

เขาก็ชนซ้ำจนรถจักรยานยนต์เนี่ย
ถลายไปไกลกว่าห้าสิบเมตรนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพภูพิงราชนิเวศเมืองเชียงใหม่

คือคนขับรถเก่งเขาก็ยืนรออยู่แล้วนะครับ

ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาให้หายดีซะก่อน
ถึงจะมีการสอบปากคำกันอีกครั้งนะครับ
ว่าเอ๊ะทำไมถึงรถมาล้มอยู่ก่อนหน้า
แล้วก็มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้นะครับ
สำหรับถนนสายนี้ชาวบ้านเรียกว่า

เนื่องจากเป็นถนนที่คดเคี้ยว

แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง

แล้วก็มีทั้งผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากความประมาทของผู้ขับขี่เองด้วย
ที่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด

คือเส้นนี้ก็เป็นถนนใหญ่นะครับ

แล้วก็ถ้าขี่มากลางคืนก็ต้องตรวจสอบว่า
มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลมาหรือเปล่านะครับ

เราไปตรวจสอบกันต่อนะฮะที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
รถกระบะชนกัน นะฮะ
รถกระบะขับมาด้วยความเร็วสูง

จนรถกระบะพลิกคว่ำบนถนนสายสามสาม
บริเวณตรงข้ามร้านไทยเพลย์กราว

โอ้โหมันพลิกแบบนี้เลยนะคุณนะมันตะแคง
ท้ายรถชี้ฟ้าแบบนี้เลยนะฮะนะครับ
ภาพรถพังยับเยินเลยนะฮะ
คนอัดคาอยู่กับแท่นบารีเออร์
ส่วนคนขับก็คือนายบุรีพรมดีอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกดรอดตายได้ปฏิหารครับ
ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายโดยมีแผลถลอก
แล้วก็อาการทาง น่าจะกระดูกเนี่ยนะฮะ

ได้ช่วยเหลือนำตัวออกมาจากรถ
แล้วก็ให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนาง
เจ้าศิริกิจกรมแพทย์ทหารเรือนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็สอบถามนะฮะก็ทราบว่าสาเหตุมาจาก
ตัวเขาเองเขารู้สึกวูบหลับใน

ขณะที่กำลังขับรถไปซื้อของจะมาขายตั้งแต่เช้ามืด

แล้วก็เสียหลักเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับ